พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีหญิงสาววัยยี่สิบห้าปีขับรถมาจากบ้าน
จอดกลางสะพานแล้วกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อฆ่าตัวตาย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนจะเล่าที่มาที่ไปให้ดูภาพคนเป็นพ่อเป็นแม่ก่อนนะคะ

คือพ่อก็โทษตัวเองว่าถ้ามาเร็วกว่านี้ถ้ามาห้ามทันลูกก็น่าจะรอด
แม่ก็แอบโทษตัวเองว่าเพราะแม่หรือเปล่า
เล่าปัญหาในครอบครัวให้ลูกฟังลูกก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายแบบนี้
ไปดูภาพตอนที่คุณพ่อวิ่งมาที่กลางสะพานนะคะ
แม่มา ทะเลาะกับแม่มา โอ้ย ใช่ใช่ ทะเลาะเรื่องอะไรครับ ทะเลาะเรื่อง เรื่องผมนี่แหละแล้วเขาไอ้นึกกับแม่ พี่พี่พี่ไปตามตามมันไปไอ้นี่หน่อย ตาม ตามใครไปช่วยหน่อย เอาแม่ ตามใครตามใคร เอาล่มหลังรถ
ลูกโดนไปนานแล้ว โอ้ ที่เจ้าที่จะมา พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น

นี่ค่ะความรู้สึกของคนเป็นพ่อเนี่ยวิ่งมาแบบนี้คุณผู้ชม
วิ่งมาแล้วก็ร้องไห้ เนี่ยนะคะ พ่อก็บอกว่าโอ๊ยถ้าพ่อมาเร็วกว่านี้อาจจะห้ามได้ทัน
ทำไมลูกไม่ฟังพ่อเนี่ยซุดลงไปเลย
คุณพ่อของนางสาวชนทิชาหรือน้องแอมอายุยี่สิบห้าค่ะ
ร้องไห้แทบขาดใจแบบนี้นะคะพอรู้ว่าลูกสาวเนี่ยขับรถมา
จอดกลางสะพานสะพานวัดจุลามณีนะคะที่อำเภอบางบาน
แล้วกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาจมหายไปเลย
คือพ่อร้องไห้ตลอดเวลาค่ะแล้วเหมือนกับโทษตัวเองคุณผู้ชม
ว่าห้ามลูกไม่ทันเหตุการณ์นี้เมื่อเช้านี่เองนะคะ
แล้วก็มีรถของน้องเป็นรถเก๋งสีขาว
มีรองเท้าแตะสีชมพูทิ้งเอาไว้กลางสะพาน
นี่รถคันนี้ค่ะ พี่สาวของน้องแอมก็มาถึง
แล้วก็ร้องไห้อย่างหนักเหมือนกันพยายามจะลงไปหาน้องสาวในแม่น้ำอะ
กู้ภัยต้องห้ามกันเอาไว้ทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ
ทีนี้ก็ได้แต่กอดกันร้องไห้คือแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้
น้ำเชี่ยวมากน้ำเชี่ยวแล้วก็การค้นหาก็ยากค่ะ
ยากลำบากจริงจริงพ่อไม่ยอมไปไหนเลยนะ นี่พี่สาวนะฮะ
พ่อไม่ยอมไปไหนร้องไห้ตลอดเวลายืนกอดกับพี่สาวของน้องแอม
นี่รองเท้าแตะของน้องแอมสีชมพูที่ถอดเอาไว้กลางสะพาน
คือคุณผู้ชมจนเป็นลมนะเห็นไหมคุณพ่อคือร้องไห้จนเป็นลม
และเจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลแบบนี้
เป็นลมแบบฟุบไปเลยตัวซีดเลยค่ะ
ส่วนคุณแม่ของน้องแอมค่ะ ไม่ต่างกันมาถึงก็ร้องไห้แทบขาดใจเหมือนกัน
แม่บอกไม่คิดว่าลูกจะคิดสั้น อยากจะตายตามลูกไป
ก็จุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางนะคะขอให้เจอร่างของลูกสาว
คุณแม่บอกว่าลูกสาวติดแม่มากเป็นคนอ่อนไหวมาก
แต่พ่อกับแม่มีปัญหากันเรื่องมือที่สามมีปัญหากันมานานแล้ว
น้องแอมก็รับรู้เมื่อเช้าแม่ระบายปัญหาให้น้องแอมฟัง
ตอนที่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ สักพักหนึ่งน้องแอม ก้มฟุบไปกับพื้นนะ
แม่ก็บอกว่าอ้าวไม่ได้ฟังแม่พูดเลยเหรอ
แอมลุกขึ้นมาขับรถออกไปจากบ้านเลยค่ะไม่พูดไม่จา
แม่ก็วิ่งไปดักหน้ารถไม่ให้น้องแอมขับรถไปไหน
แต่น้องแอมก็นั่งอยู่ในรถไม่ยอมลงมาจากรถ
แม่เลยตัดสินใจเอางั้นแม่ก็เดินขึ้นบ้านก็แล้วกันปิดประตูบ้าน
จากนั้นน้องแอมขับรถออกไปเลยแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้มาจอดรถกลางสะพาน
แล้วก็โดดลงไปในแม่น้ำ เหมือนกับเด็กอ่อนต่อโลก แม่ก็ต้องว่าเขาไงแล้วนี่แม่ไม่เคยดุเขาอะแล้วมีเมื่อเช้า ใช่ เขาสวดมนต์อยู่สวดมนต์อะยังไม่จบหมดเลยเพราะเขาสวดมนต์ทุกวัน อ๋อเมื่อเช้าเลยถวายกันดุปกติไม่เคยดุเขา
คุณแม่ก็เหมือนกับโทษตัวเองเหมือนกันว่าไม่น่าไปเล่าปัญหาในครอบครัวให้น้องแอมฟังเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังนะคะ
ว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นมาบนสะพาน
เจอคุณลุงกำลังจะไปช่วยคนกระโดดสะพาน
แต่ผู้หญิงที่กระโดดลงไปจากสะพานนี้ลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคือช่วยไม่ทัน
ก็คือน้องแอมนี่แหละช่วยไม่ทันกระโดดลงไปแล้ว
ลอยคออยู่กลางแม่น้ำเหมือนกับตะเกียกตะกายนะคะแล้วก็โผล่
ก็พยายามตะโกนบอกให้คนเรือที่อยู่แถวนั้นนะคะไปช่วย
แต่ไม่ทันคือน้องจมไปต่อหน้าต่อตาเธอนะคะ
ก็หันไปมองว่า

เหมือนเขาตะกายขึ้นมาให้ช่วยแล้วหนูก็สองคนกับลุงก็ช่วยกันเรียกคนเรือให้ไปช่วยแล้วหนูก็โทรหาตำรวจให้มา
ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่แถวแถวริมแม่น้ำตรงนี้นะคะ
บอกว่าก็ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงตะโกนมาจากสะพาน
ตอนแรกก็นึกว่ามีเหตุรถชนก็เลยมีคนตะโกนเสียงดังโหกเวกโวยวาย
แต่พอไปดูอีกทีอ้าวมันไม่ใช่คือคนกระโดดสะพานลงไป
เอาเรือออกไปดูกลางแม่น้ำเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือแต่ไม่เจอ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยอายุทยา
ก็ใช้เรือท้องแบนไปค้นหาแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอร่างของน้องแอม
เพราะว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวเหลือเกินค่ะ